คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
มีพระรูปหนึ่งนะเป็นถึงเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง
ฝ่ายหญิงเขามาแฉนะว่า เขาท้องแปดเดือนแล้ว
แล้วพ่อของเด็กอะคือเจ้าอาวาสรูปนี้แล้วก็มีการของงของเงินเจ้าอาวาสนะฮะ
แล้วก็เหมือนกับว่าไปขู่อะไรทำนองนี้เจ้าอาวาสก็บอกว่า
ถ้าถ้าขู่เนี่ยจะฆ่าให้ตายอะไรแบบนี้ถ้าฉันไม่ฆ่าเธอให้ตาย
ฉันอาจจะตายเองหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ
ล่าสุดไปเห็นผู้หญิงคนนี้นั่งรถกระบะกับสามีคนใหม่
โมโหครับขับรถไปชนเลย ชนเสร็จปุ๊บเอามีดจ้วงแทงผู้หญิงคนนั้น
ที่ที่บอกว่าเป็นภรรยาเขาเนี่ยนะฮะเสียชีวิตพร้อมกับเด็กในท้อง
คือตายท้องกลมอะคุณตายทั้งกลมนะฮะ
เด็กในคันเนี่ยแปดเดือนแล้วนะครับอีกเดือนเดียวจะคลอดอยู่แล้วนะครับ
นี่ภาพคือเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเลยแนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ยนะ
เริ่มจากฝ่ายเจ้าอาวาสก่อนนะชื่อว่าพระอุ่ม นะพระอุ่มดีรื่นรำอายุห้าสิบเก้าปี
จากข้อมูลบอกว่าเคยไปคบหามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกับนางลำไพ
อายุสามสิบสามปีจนฝ่ายหญิงตั้งคันอายุคันแปดเดือนแล้ว
แต่ว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายผู้หญิงคนนี้ไปมีสามีใหม่
เขาว่าอย่างนั้นนะไปมีสามีใหม่แต่ว่าฝ่ายหญิงยังไปขอเงินจากพระรูปเนี้ย
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ตลอดเวลาแถมก่อนเกิดเหตุยังขู่ว่า
เดี๋ยวฉันจะแฉความสัมพันธ์ว่าพระเนี่ยนะเป็นพ่อของเด็กในท้อง
พระก็เลยโมโหก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมา
ฝ่ายเจ้าอาวาสฝ่ายพระรูปเนี้ยนะก่อนจับศึกเนี่ย
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยมีการขับรถตู้เนี่ยไปเจอผู้หญิงคนนี้ก่อนนะฮะ
ไปนั่งในกระบะกับผู้ชายคนใหม่โมโหก็เลยขับรถตู้คันนี้
พุ่งไปชนรถกระบาดคันนั้นนะพอรถชนกันเสร็จปุ๊บ
เอามีดไปไล่ฟันผู้หญิงจนบาดเจ็บ
ผู้หญิงตายทั้งกลมคุณผู้ชมพร้อมกับลูกในท้อง
ซึ่งลูกในท้องไม่รู้เรื่องอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลย
จะคลอดอยู่แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
หมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านเจริญศุกร์อ่าหมู่สิบเก้า
ตะบนตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ตามไปรวบตัวได้นะฮะ
จับศึกทันทีครับเจ้าอาวาสรูปนี้สอบสวนก็สารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือทำ
เพราะทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ไหว ที่ ผู้หญิงคนนั้นไปมีผู้ชายคนใหม่
แล้วก็ยังตั้งคันอยู่อะไรแบบนี้นะฮะด้านพี่ชายของอดีตเจ้าอาวาส
ก็คือเป็นพี่ชายของในอุ่มไปแล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
อุ่มเนี่ยเคยมาบอกว่าถ้าไม่ได้ฆ่าผู้หญิงคนนี้ตัวเขาจะผูกคอตาย
คือตั้งใจว่าต้องฆ่านะคาดว่าสองคนนี้ก็คงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กันมาคบกันมาสองสามปีแล้วจนท้องนะฝ่ายหญิงขอเลิกแถมขู่ว่าจะแฉความสัมพันธ์ด้วย
ก็เลยโมโหทั้งโมโหทั้งโกรธแค้นทั้งต่างนานา
แล้วล่าสุดไปเจอผู้หญิงคนนี้ไปนั่งรถกับสามีใหม่
ก็เลยลงมือก่อเหตุนะครับ
เห็นว่ามีการซื้อทงซื้อทองให้ให้กันใช่ไหม

หลวงพ่อนี่แหละว่าทองซื้อให้มันบาทหนึ่งอยู่นั่นแหละ
จริงแล้วเหตุการณ์นี้นะถ้าเกิดเราเรียงตามไทม์ไลน์นะคุณ
แสดงว่าคุณไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นตอนคุณเป็นเจ้าอาวาสอยู่ถูกไหม

เป็นพระอยู่เพราะว่าหญิงเพิ่งท้องได้แปดเดือน

และล่าสุดก็ไปก่อเหตุฆ่าคนตายในผ้าเหลืองเลย
สุดท้ายโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
สุดท้ายถูกจับศึกเข้าคุกเข้าตารางไปตามระเบียบนะครับ